นี่ก็ยืดเยื้อกันมายาวนานแล้วนะคะ
สำหรับเรื่องว่าเบี้ยวค่าตัวของนักแสดงของคุณนัทคุณอ้ำเนี่ย
คือคุณอ้ำอธิชาติกับคุณนัทมีเรียมาเป็นผู้จัดใช่ไหม

แล้วมีปัญหาว่าเออไม่จ่ายค่าตัวนักแสดง
แต่ปรากฏว่าครั้งนั้นคุณอ้ำคุณนัทเขาเคลียร์กันไปแล้ว

จ่ายให้บริษัทไปแล้วแต่บริษัทไม่เอาไปจ่ายนักแสดง
ปรากฏว่าตอนนี้ความคืบหน้าเรื่องการรับเงิน
นักแสดงเหล่านั้นยังไม่ได้เงินสักบาทเดียวค่ะ

ตอนนี้ยังไม่ได้ไงเขาก็เลยโวยกันไปไงคุณ
เขาบอกว่ามันมีแค่เพียงความเคลื่อนไหว
ของผู้จัดคู่รักกับกลุ่มนักแสดงตัวประกอบเท่านั้น
ซึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมาเนี่ย
ทั้งสี่นักแสดงจากซีรีส์เรื่องดังกล่าว
เข้าไปแจ้งความที่สอนอบังกอกน้อย

บอกว่าเออถ่ายละครเสร็จปุ๊บหนึ่งเดือนหลังจากนั้นจ่ายทันที

บัตรนี้ไม่มีเงินเข้ามาสักบาทเดียว
ล่าสุดคุณอ้ำอธิชาติก็ได้ออกโรงชี้แจงอีกครั้ง
ยืนยันเลยว่าทางบริษัทได้ชำระเงินค่าจ้าง
ให้กับบริษัทจัดหานักแสดงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คือบริษัทคุณอ้ำจ่ายเงินให้บริษัทที่จัดหานักแสดงแล้ว

แต่บริษัทจัดหานักแสดงเนี่ยยังไม่จ่ายนักแสดง

คุณอ้ำมีใบเสร็จยืนยันในหัวข้อดังกล่าวอย่างชัดเจนค่ะ
แล้วก็ได้แจ้งให้กับเหล่านักแสดงทุกคนทราบโดยทั่วกัน

จ่ายเงินจำนวนนึงให้กับกลุ่มนักแสดงไปก่อน

ซึ่งจริงแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องกับเงินค่าตัวที่ยังไม่ได้รับ
คือเหมือนควักเนื้อตัวเองให้ไปก่อน
เนื้อไปก่อนก็น้องรอเงินน้องไม่ได้นะคะ
ก็ยอมรับว่ารู้สึกไม่สบายใจเลยที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
พร้อมทั้งยืนยันว่าที่ผ่านมาทางบริษัท

เพื่อให้เรื่องราวมันคลี่คลายลงไปเอง
แต่ดูเหมือนว่าไม่ได้รับความร่วมมือจากคู่กรณี
เพราะฉะนั้นเจอกันที่สอนอค่ะ
เราก็ได้ให้ดูหลักฐานจริงๆที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมครับว่าว่ามันเกิดขึ้นและขั้นตอนจริงๆมันคืออะไรบ้างเราก็ได้ได้ช่วยเหลือในน้องๆในทุกๆทางที่เราสามารถทำได้ครับตอนนี้ได้มอบหมายให้กับทางทีมทนายดูแลทุกๆอย่างเรื่องของเอกสารเรื่องของเอ่อเอ่อเอ่อรายละเอียดทั้งหมดแล้วตอนนี้ผมก็ไม่สามารถพูดอะไรได้เยอะมากแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของสิ่งที่เราจะพูด

จนเอาง่ายบริษัทผมไม่ได้อยู่ในภาวะกำไร
น้องทุกคนก็ต้องมีค่าใช้จ่ายมีอะไร

เพราะว่าเราผมคนทำงานแล้วเราทำงานอยู่หน้าเซต
ผมรู้ว่าทุกคนเหนื่อยยากมากขนาดไหน

บอกว่าตอนนี้ก็ยังเดินหน้าต่อนะยังไม่ได้หยุด
แต่ว่าอยู่ในขั้นตอนของการตรวจแก้บทละครค่ะ
รับเลยว่าเรื่องนี้โอ้โหส่งผลกระทบพอสมควรเลยทีเดียว
โดยผลสุดท้ายมันจะออกมาเป็นยังไง
ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของผู้ใหญ่
ทั้งนี้ค่ะในฐานะที่เป็นคนบันเทิงนะ
เขาเองยืนยันเลยที่จะเดินหน้าทำงานในวงการ
ไม่ว่าจะเป็นบทบาทของนักแสดงผู้จัดละคร
รวมไปถึงผู้ผลิตสื่อเอ็นเตอร์เทนเมนต์ต่างต่อไปในอนาคตด้วย
เนื่องจากมองว่าทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา
คือบทเรียนสำคัญในชีวิตค่ะ
เรียกว่าเป็นมรสุมชีวิตในช่วงนี้เลยก็ว่าได้เนาะ
แต่นี่ก็ถือว่าคุณอ้ำคุณนัทก็ใจพอนะ
ควักเงินควักเนื้อตัวเองให้ลูกน้อง

ก็เป็นบทเรียนครั้งสำคัญนะครับ
ก็ พูดดีที่มีหลักฐานการจ่ายเงินเนาะ

เข้าแป๊บเดียว ออกเลย เข้าแป๊บเดียวออก